ในช่วงเวลา สองสาม สัปดาห์ที่โทรทัศน์
เสนอข่าวเรื่องช่วยเด็กที่หมูป่าออกจากถ้ำ

แต่ละช่องก็นำเสนอติดต่อกันเยอะครับ

สิ่งที่คนดูสนใจมาก

แล้วก็ดูไปก็ตะลึงว่าเอ๊ะทำได้ยังไง
ผมอยากย้อนไปให้ท่านดูภาพนี้

ที่เห็นเข้าไปในถ้ำหลวง
แล้วก็คุณภาคภูมินี่แหละ

เพื่อให้ท่านได้เห็นเบื้องหน้าเบื้องหลังว่า

จริงก็ไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่มากนัก
แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าไอเดีย
ความคิดว่าจะทำออกมายังไง
คนยังพูดถึงกันเดี๋ยวจนถึงวันนี้ครับ
ฉะนั้นย้อนกลับไปดูเบื้องหน้าเบื้องหลังเรื่องนี้กันหน่อย กับคุณเนติพิกัดตังคไพ
ผู้อำนวยการฝ่ายออกแบบและสร้างสรรค์ของไทยรัฐเนี่ยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่วยช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยพอเอ๊ะมันเริ่มเริ่มคิดขึ้นมาอย่างไงที่สวัสดีครับ
ที่ให้มีกราฟิกนี้ให้คนได้เห็นภาพ

จริงแล้วตอนที่เราเริ่มคิดตัวของพี่อุ๋ย
เพื่อให้ลงไปบรรยาย สถานการณ์ในถ้ำหลวงเนี่ย เออเอออ่า
สถานการณ์มันก็เกิดมาได้สักสัปดาห์หนึ่งแล้ว
ตอนนั้นเราก็เริ่มมีข้อมูลพอสมควรแล้ว
ว่าหน้าตาของลักษณะของถ้ำของเราเนี่ย
ถ้ำถ้ำหลวงตัวนี้หน้าตาเป็นยังไง
มีจุดที่เป็นเอ่อจุดยากลำบากสุดอยู่ตรงไหน ฮะ
ทีนี้เพื่อให้เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศมากขึ้น
เนื่องจาก ว่าเดิมเราก็ทำเป็นเหมือนครับ อ่าฮะ
ภาพกราฟิกที่เอามาคัดเพื่อให้เห็นภาพด้านข้าง

คือเราอยากให้อยากให้ผู้ชมได้เห็นบรรยากาศแล้ว
ว่า ภายในเนี่ย โอ้ความมืดความ น่ากลัวของถ้ำหลวงตัวเนี้ย เอ่อเป็นยังไง อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า อันนี้
อันนี้ภาพในถ้ำเนี่ยเรายังไงเราจินตนาการเอาทำกราฟิกเอา
หรือยังไงหรือว่าอาศัยข้ออะไรอะไร
ส่วนหนึ่งเราก็ดูจากภาพย้อนหลังที่มีคนถ่ายรูปเอาไว้ด้วยครับ อ่าอ่
สุภาพแล้วก็เอ่อเป็นการบันเอ่อภาพที่เราได้เห็นจากหน่วยซีล ครับ
ตัวนี้เราก็เลยเริ่มมาลองคิดจำลองแล้ว
บวกกับพื้นที่ที่เขาได้กล่าวถึงเอาไว้
ว่าตอนนั้นมีพื้นที่อยู่ประมาณ สามสิบ ตารางเมตร
ตรนะในกรณีที่น้ำมันยังไม่ขึ้นสูงมาก ฮะฮะ
เอาล่ะทีนี้ทีมงานส่งภาพเต็มจอมา
ตรงที่อุ๋ยเขามุดเข้าไปในถ้ำเนี่ย
เอามาฉายฉายให้ดูแล้วจะได้อธิบาย
อันนี้ละทำยังไงทำยังไงตรงนี้ทำยังไงวิธีการทำยังไง
ตัวนี้จะเป็นเอ่อเป็นเป็นส่วนหนึ่งของความสามารถของทีมงานแล้วด้วยครับ
ที่ ว่าเราจะต้องเริ่มขึ้นตัวรูปแบบของตัวถ้ำหลวงภายใน อ่า

อันนี้ก็เริ่มจากการขึ้นโมเดลต่างครับ
ตามสเกลของของพื้นที่ที่เราอยากจะให้พี่อุ๋ยเขา
จุดนี้คือจุดที่เขาบอกว่าถ้ำเนี่ยแคบที่สุดสามสิบเจ็ดเซน

อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราบรรยายด้วยว่า
พื้นที่ตรงนี้สามสิบตารางเมตรนะถ้าพี่อุ๋ยลงไปยืนตรงนี้แล้ว

แล้วถ้ามีคนจำนวนของเด็ก สิบสาม คน
บวกกับซิลอีกสิบคนเข้าไปยืนอยู่ด้วยจะเป็นอย่างไรครับ อืม

เรายังอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นพื้นที่ตรงจุดที่มันเป็นการลอด
ซึ่งจุดรอดตรงนี้ที่พื้นที่ที่มันค่อนข้างแคบมาก
เราก็จะทำจำลองเพื่อให้พี่อุ๋ยเขาได้ลองรอดดู

อันนี้ภาพนี้ภาพนี้อันนี้นี่คือทำจำลองขึ้นมา

แล้วก็คุณภาคภูมิอุ๋ยยืนอยู่ในห้องส่ง
ยืนอยู่ในห้องส่งทีนี้ เอ่อวิธีการที่เราต้องการเล่าเรื่อง ฮะ

บนพื้นที่จริงของถ้ำหลวงนั้นเราจะทำอย่างไร
นี่ก็จะเลยเป็นที่มาว่าเรามีไอเดียว่า

เพื่อให้พี่อุ๋ยเขาได้ลอดลงไปดูนะตรงจุดของถ้ำหลวง
อันนี้ทำให้เห็นตั้งแต่เริ่มเข้าถ้ำเลย
อันนี้ทำให้เห็นเริ่มเข้าถ้ำเลยว่า

เจอยังไงโถงหนึ่งโถงสองโถงสาม
อันนี้ก็ในภาพกราฟิกนี้ก็
อันนี้อันนี้คล้ายเอามาจากภาพจากหน่วยซีนอะไรต่างที่เข้าไป

แล้วก็วัดตามระยะทางที่มันเกิดขึ้นจริงนะ
ว่าเข้าไป สอง กิโลเมตร หลังจากนั้นจะเจอจุดธงที่เป็นจุดโถงสาม

เราก็จะเริ่มเข้าไปตรงจุดที่ส่วนที่เป็นไซฟอนช่องลอด
เวลาเขาทำหนังเขาก็คงทำกันแบบนี้เนาะ
ใช่เพียงแต่ว่าหนังเนี่ยปกติเขาจะมีเวลากันมีระยะเวลาเยอะครับ
อาสุภาพแต่ว่า ความที่เราอยู่กับเอ่องานด้านข่าว ฮะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับงานข่าวก็คือเรื่องของเวลา ฮะ
ซึ่งอันนี้มันก็เป็นจุดที่เราต้องมานั่งเอ่อเอ่อ weight กันว่าเราจะเลือกเวลา

ทีนี้ในห้องส่งเนี่ย ในห้องส่งเนี่ย มันไม่มีฉากนี้นะ ครับ
แล้วทำยังไงที่อุ๋ยจะ จะ ต้องซ้อมใช่ไหม

ที่ท่านผู้ชมเห็นฉากอยู่ด้านหลังเราเนี่ย

เพราะเราใช้ฉากทั้งห้องส่งเนี่ยเป็นสีเขียวทั้ง

ทีนี้อย่างเวลาที่พี่อุ๋ยเขาจะต้องมาเล่าเรื่องหรือบรรยายเนี้ยเอ่อ

แต่ว่าณสถานการณ์จริงๆเอาจริงๆแล้วมันก็มีความความท้าทายอยู่ตลอดแหละครับ
เพราะว่าช่วงของสถานการณ์ถ้ำหลวงเราต้องออกอากาศตลอดเกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สตูดิโอไม่มีช่วงเวลาให้พี่อุ๋ยได้ซ้อมนัก อืม
อย่างช่วงจังหวะที่เราจะลงมาทดทดลองออกอากาศ
ทดลองเบื้องต้นครั้งแรกนี่ก็เป็นช่วงเวลาตีสองของวันอาทิตย์
เพราะว่าตอนนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เรามีช่วงพักเบรก
ของวงการโทรทัศน์ตอนนี้ก็ต้องมาพัฒนามาสู่จุดจุดนี้
จุดที่ต้องแข่งขันกันของไทยรัฐเนี่ย
ถ้าย้อนกลับไปดูตอนมีพระราชพิธี

ตอนนั้นกราฟิกของของไทยรัฐเนี่ยก็ก็ทำแบบนี้เหมือนกัน

เป็นภาพกราฟิก เพราะว่าช่วงที่เกิดพระราชพิธีจริง
ตอนนั้นยังไม่มีสถานที่สร้างขึ้นมาเลย

โดยเราก็ประสานกับทั้งกรมศิลปากร
กระทรวงวัฒนธรรมเพื่อขอข้อมูล

รวมถึงการไปศึกษาที่ช่างสิบหมู่ด้วยเช่นกัน
ว่ามีรูปปั้นหรือรูปแบบอะไรต่างในพระราชพิธีเป็นอย่างไร
มีมีอะไรอีกที่เป็นงานใหญ่ที่ผ่านมา
ผมนึกไม่ออกว่าที่คนตื่นเต้นกันมากกับกราฟิกของเรา
ครับปกติเอ่อถ้าถ้าจะให้เล่าย้อนไปจริงๆแล้ว
ไทยรัฐทีวีเองเนี่ยก็คำนึงเรื่องการใช้งานกราฟิกในการเล่า
รายละเอียดเกี่ยวกับการข่าวมาตั้งแต่เริ่มเปิดสถานีแล้วล่ะครับ ฮะฮะ
มันก็จะมีตั้งแต่เรื่องของรถไฟความเร็วสูง
เรื่องของการบรรยายต่างเกี่ยวกับเรื่องเช่น
การ เรือหลวงเรือรบหลวงที่เราสามารถที่เราเอามา

อันนี้ก็เหมือนกันแบบคล้ายๆอย่างนี้อันนี้
อันนี้ก็ทำขึ้นมาแล้วก็แทนให้คนได้เข้าใจว่านี่
รูปร่างของเรือความยาวมันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้นะ
ในห้องส่งเนี่ยไม่ได้เห็นหรอก แต่คน ดูที่บ้านไม่ได้เห็นจริง
คนดูที่บ้าน จะได้เห็นเมื่อเมื่อเราได้นำภาพกราฟิกมาประกอบร่วมกับ
การที่ผู้ประกาศได้บรรยายร่วมลงไปครับ
แม้แต่รายการเช้า รู้ก่อนร้อนหนาว
นี่ก็จะเป็นอีกรายการหนึ่งที่เรามีการ present ด้านกราฟิกทุกๆวัน
เนี่ยอันนี้อันนี้ทำกราฟิกขึ้นมา
เพื่อที่จะมาประกอบให้คนเห็นภาพ
บางวันก็จะเห็นเป็นล้าวไก่บางวันจะเห็นเป็น
อันนี้ถ้าสมมุติเรื่องของเรือก็มีเรือขึ้นมา
จริงๆต้องบอกว่าวิธีการเล่าเรื่องเนี่ยมันก็แล้วแต่ลักษณะของแต่ละรายการละ ความอืม
ความตรึงตราของผู้ชมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบที่อยากจะนำเสนอ
บางครั้งอย่างเรื่องของตัวเรื่องการดำลงไปในถ้ำหลวง
อันนี้มันก็เป็นเรื่องของความถูกต้องในข้อมูล
ความละเอียดละออในการเล่าบรรยายของพระราชวิธี
แต่ว่าอย่างของพยากรณากาศเองบางทีมันก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรา
เราก็พยายามจะให้มีความผ่อนคลายในการเล่าเรื่อง
ครับในอนาคตในอนาคตจากนี้ไปวงการโทรทัศน์มันจะมีเรื่อง เรื่องแบบนี้
ที่ทำให้คนดูเนี่ยมันได้รสชาติมากขึ้น
น่าจะมีอะไรพัฒนาไปเรื่อยใช่ไหมในวงการนี้
ถ้าบอกถึงตัวเทคโนโลยีเองอย่างที่อาสุภาพเล่าจริงๆไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่
ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับนักสื่อสารหรือว่าตัวของกองบรรณาธิการ

ซึ่งรายละเอียดของข่าวในปัจจุบัน
ทุกวันมันมีข่าวอยู่แล้วล่ะมีประเด็น
อยู่ที่ว่าเราจะนำเสนอในแง่มุมไหนครับ
แล้วนำกราฟิกเข้ามาช่วยเล่าเรื่องได้อย่างไร
ซึ่งเอาจริงแล้วเทคโนโลยีเราก็คงมีการพัฒนาขึ้น

แต่ว่าแง่มุมต่างหากที่เราจะนำมาเล่าเรื่อง
เพื่อให้ผู้ชมได้เข้าใจถึงสถานการณ์นั้นต่างหาก
อันนี้คือจุดหลักใหญ่ที่เราต้องพัฒนาในการในวงการสื่อสารมวลชนของบ้านเราครับอืม
สมัยก่อนผมตอนผม เด็กๆนะโทรทัศน์เนี่ยจะต้องมี ห้องส่งหลายห้อง
ฉากประจำกันเลยเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง

แล้วเวลาฉากรายการนั้นก็เปลี่ยนฉาก

ซึ่งมันมันเหมือนจริงมากมันเหมือนจริงมาก
เท่าที่เท่าที่โจ้ดูเนี่ย
ในต่างประเทศโทรทัศน์ที่เขา
เขามีความก้าวหน้าเนี่ยตอนนี้
เทคนิคเทคนิคที่จะใหม่กว่ากราฟิกพวกนี้คืออะไร

ถ้าอย่างตอนที่เราดูเรื่องเอ่อเอ่อข่าวถ้ำหลวง
เราจะเห็นว่ามีสำนักข่าวต่างประเทศมากมายเลย

เราก็จะได้เห็นว่าเขาได้นำเทคโนโลยีที่คล้ายกับเรา

สิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดต่อไปในเทคโนโลยีข้างหน้า

ที่เป็นเหมือนกับลักษณะที่สามารถจำลองให้ผู้ชมที่บ้าน

บางครั้งอาจจะผ่านแว่นตาหรือผ่านระบบอื่น
อันนี้คิดว่าคงไม่นานน่าจะน่าจะเริ่มเข้ามาครับอาสุภาพ

ใช้ยังไงที่จะทำให้คนดูมีความรู้สึกว่า

เหมือนจริงอย่างของอุ๋ยภาคภูมิเนี่ย
เคยมีคนมาบอกว่า มุดลงไปในถ้ำหลวงจริงๆเหรอทำไมไม่ช่วยเด็กออกมา ได้ยิน feedback เหมือนกันครับ ว่า มีแคปซูลแล้วทำไมไม่ช่วยเด็กออกมาซะเลย เออมีมี feedback เข้ามา เยอะ เออนั่นแหละเป็นช่วงเวลาที่เออเขาบอกว่าเรตติ้ง peak
คือคนดูช่วงนั้นมากที่สุด

เราก็นำเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งเพื่อ

ทำยังไงทำยังไง

ต้องซ้อมแล้วก็ต้องทำแข่งขันกันว่า
ใครทำให้เสมือนจริงมากที่สุดชนะ
ความเสมือนจริงก็เป็นเรื่องหนึ่งด้วยครับอสุภาพ
แต่ว่าการนำเสนอให้ผู้ชม
ได้ได้มีได้ได้ได้สัมผัสประสบการณ์ของการรายงานนั้น

ได้เห็นภาพความได้เห็นภาพการเปรียบเทียบ

แต่ว่าคนหลังจอคนหลังจอ
ซึ่งมีความสำคัญไม่น้อยกว่าคนหน้าจอ

ฉะนั้นท่านจะได้รู้ว่า

ขอบคุณที่มาโจ้ที่มาเป็น

โอเคครับแล้วกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ

น้องบอกว่าเอ๊ะทำไมมีแคปซูลไม่เอาเด็กขึ้นมาล่ะ

เป็นกราฟิกไงฮะด้วยความที่มันเสมือนจริงมากแบบนี้นะ